พึ่งแตกรังก่อนนะฮะพึ่งแตกรังที่เกิดขึ้นที่ประจวบคิริขันที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ย
เด็กเขาไม่ได้ไปแห่รังพึ่งไม่ได้ไปแกล้งอะไรมันใช่เป็นความโชคร้ายครับ
วันนี้ครับนักเรียนแล้วก็คุณครูนะฮะเป็นนักเรียนชั้นปฐมนะครับ
ที่โรงเรียนบ้านทางหวายหมู่สามตะบนคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันธ์
กำลังยืนต่อแถวจะรับประทานอาหารกลางวันกันอยู่อยู่อยู่ลมมันแรงพัดมาฮะ
แล้วก็ไปพัดเอารังพึ่งที่อยู่บนต้นไม้ แล้วมันก็แตกรังมาไล่ต่อย
เจ็บไปสิบกว่าคนนะครับนะฮะถูกฝูงพึ่งที่แตกรังรุมต่อยนะครับ
บาดเจ็บนะคนที่บาดเจ็บเนี่ยก็เพราะว่าแพ้หนักฮะน้องหนูนะครับ
ชั้นปฐมนะครับแล้วก็คุณครูด้วยนะฮะที่โดนไปนะครับ
ก็ต้องแจ้งหนึ่งหกหกเก้านะฮะให้มารับตัวไปโรงพยาบาลนะครับ
ที่เกิดเหตุนะครับช่วงเที่ยงวันนี้ครูกำลังให้นักเรียนชั้นป๑ถึงปหกยืนเข้าแถว
เพื่อจะรับอาหารกลางวันที่โรงอาหารระหว่างนั้นมีลมพัดแรงครับ
แล้วรังพึ่งที่อยู่ที่ปลายกิ่งของต้นจามจุรีขนาดใหญ่
แถวแถวโรงเรียนเนี่ยมันหักปึ้งลงมานี่เลยครับ โอ้โห ตกลงมากระแทกพื้น
ฝูงพึ่งก็แตกระจายนะครับแล้วก็บินไปรุมต่อยเด็กนักเรียนที่ยืนเข้าแถว
รับอาหารกลางวันกันอยู่นักเรียนนี่โอ้โหทิ้งหมดฮะ
ค่ะ ถาดเอาหงอาหารกระป๋องกระป๋องกับที่จะมาใส่แปลงสีฟงแปลงสีฟันเนี่ย
ทิ้งหมดนะครับวิ่งหนีกันก่อนแหละนะครับ
มีนักเรียนทั้งชายและหญิงรวมถึงคุณครูถูกพึ่งต่อยแล้วก็แพ้หนักนะฮะ
สิบกว่าคนนะครับต้องเรียกเจ้าหน้าที่ให้มารับตัวส่งโรงพยาบาล
กลางวันก็ต้องถือกระป๋องมีแปลงสีฟันมาด้วย

คุณเขียนมาสอนอะ ไม่แปลงค่ะแปลงสองทีเช้าเย็นบอก
อาจารย์เก่งจัง ก็ยังโชคดีนะครับที่วันนี้เด็กเล็กคือเด็กอนุบาลของโรงเรียนเนี่ย

ติเขาจะหมุนเวียนมาไม่ให้ชนกัน โอ้ดีไม่มีเด็กเล็กเล็กอนุบาลอะไรอย่างงี้ด้วยเนอะ

แล้วก็เข้าห้องไปก่อนแล้วก็เด็กประถมค่อยมา
ไม่งั้นโดนโอ้โหหนักแน่นะฮะก็มีคุณครูนะครับที่อยู่ในห้องพัก ก็ไม่โดนนะ
ก่อนน่าจะเกิดเหตุพึ่งต่อยนักเรียนในครั้งนี้เมื่อช่วงเย็นวันก่อนนะครับ
มีเด็กมาเตะฟุตบอลในโรงเรียนแล้วลูกฟุตบอล ไปถูกรังพึ่ง
แล้วพึ่งมันแตกรังมาไล่ต่อยกลุ่มเด็กที่มาเตะบอลไปครั้งหนึ่งแล้ว
เนี่ยฮะแต่ตอนนั้นอะรังพึ่งมันยังไม่ตกมาค่ะ
แต่วันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยคือลมพัดแล้วรังพึ่งตกลงมานะครับ
พอเกิดเหตุนี้แล้วยังมีรังพึ่งเหลืออยู่ด้วยนะครับ
ทางโรงเรียนก็ประสานไปยังอบตคลองวานก็มาตัดตัดรังพึ่งออกไปแล้วนะครับ
เพื่อความปลอดภัย โอ้โหน่ากลัว อืม น่ากลัวค่ะแต่บางคนจะมองว่าถ้ามีรังพึ่ง
รังต่อเป็นเรื่องของความโชคดีให้โชคให้ลาบแต่บางทีมันอันตรายนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีเด็กแบบนี้ต้องให้คนที่แบบเขาเชี่ยวชาญนำออกไป